มาพบกับหมอไก่พอพาที่นี่กันเลย

วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับที่จะทำยังไงให้เงินเต็มกระเป๋าไปเลย

เงินทองนะคะเรามีเคล็ดลับดีมาฝากกัน
อย่างแรกก็คือเคล็ดลับการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ธรรมดา

อ่านะคะสามารถทำได้ทุกคนและทำได้เลยนะ

อย่างแรกนะก็คือเราควรจะเคลียร์กระเป๋าสตางค์ให้โล่งก่อน

อ่าบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยเอาเงินออกไม่ใช่นะคะ

นั่นคือหมายถึงว่าเอาของที่มันไม่จำเป็นออกไป

ค่ะถ้าสมมติว่าเราเก็บพวก แบบว่าเศษกระดาษเศษใบเศษอะไรที่มันไม่จำเป็นเอาไว้ เยอะๆเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ในหลักฮวงจุ้ยนะคะก็คือหมายถึงว่า
มันจะเป็นตัวที่ขัดขวางไม่ให้เราได้โชคลาภเข้ามา

ใช่ค่ะก็คือหมายถึงว่าให้พลังชีพมันเข้ามาได้ง่าย
ก็คือหมายถึงว่าให้โชคลาภมันเข้ามาง่ายไม่มีอุปสรรค
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันแบบว่าไม่ได้จำเป็นที่จะอยู่ในกระเป๋าตังค์ก็เอาออกไป
รูปแฟนกงแฟนเก่าอะไรอย่างนี้ก็เอาออกบ้าง

ไม่มีผมก็ไม่ได้สะสมรูปอะไรพวกนั้น
ไว้อะไรที่มันเป็นความทรงจำดีแล้วก็เก็บเอาไว้แค่ในสมองก็พอแล้ว
แต่ว่าอะไรที่อย่างพวกใบเสร็จเก่าที่เรียบร้อยจำหน่ายจ่ายเสร็จไปก็ทิ้งกันไปได้

ก็เคลียร์กระเป๋าให้โล่งเหมือนกันจัดบ้านเหมือนกัน

อย่างต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการเรียงธนบัตรค่ะ

แบงค์เนี่ยนะคะต้องมีวิธีการเรียงกันใส่ลงไปในกระเป๋าสตางค์

คือเรียงก็คือควรจะเรียงเอาหัวปักลงไปด้านล่าง

การปักหัวลงเนี่ยก็คือหมายถึงว่าให้โชคลาภเข้ามาในกระเป๋าเรื่อยไม่ย้อนออกกลับไป
ถึงว่าทำผิดมาตลอดเลย ออกตลอด

ไม่เคยเต็มเลยไม่ได้จัดให้โล่งนะคะมันโล่งเอง
ต่อจากนี้ขออนุญาตนะกระเป๋าตังค์อยู่เลยค่ะจะไปกลับแบงค์

โอ้ก็ดีเหมือนกันคือปกติไอ้เรียงธนบัตรเนี่ยผมก็ทำนะก็คือเรียงแบงค์ ยี่สิบไว้ข้างหน้าแบงค์ร้อยแล้วก็ไล่ไปเป็นแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันแบงค์เล็ก
แต่หลักการของหมอไก่ก็คือการกลับหัวกลับหัวนั่นเอง
ใช่ค่ะเราจะเรียงแบบว่ามูลค่าก็ได้อันนี้ไม่เกี่ยวกัน
ใช่ค่ะ มูลค่าไม่เกี่ยว
เกี่ยวที่การกลับให้ถูกด้าน คุณเลี้ยงผิดเหมือนกัน ปะโถเอ้ย

เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้ก็รู้สึกว่าฉันทำผิดมาตลอดเหมือนกันเหรอ

เป็นเคล็ดลับนะถ้าใครรู้สึกว่าสบายใจจะทำก็ทำแล้วกันบอกอย่างนี้
ลับที่สองผ่านไปเรียงแบงค์กลับหัวลงไป

นะคะอีกนิดนึงค่ะก็คือในเรื่องของธนบัตรเหมือนกันนะคะ

ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าเราไม่ต้องรอให้ใครให้เรา
สมมุติว่าเวลาที่เราได้เงินมาให้เราสังเกตดูว่าที่ธนบัตรเนี่ยลงท้ายเนี่ย
ให้ดูว่าลงท้ายด้วยหมายเลขแปดหรือหมายเลขเก้าจะดีมาก
คืออย่างนี้ค่ะแปดกับเก้าเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของเงิน
แต่ว่าเป็นเงินที่แตกต่างกัน
นะคะแปดเนี่ยคือหมายถึงว่าร่ำรวยรวดเร็ว

ผมย้ำอีกทีแปดร่ำรวยรวดเร็ว
ใช่ค่ะแต่ว่าคนที่มีธนบัตรหมายเลขแปด
อาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึง
เพราะว่าอาจจะเข้ามาเร็วแล้วออกเร็วเร็ว

ส่วนหมายเลขเก้าธนบัตรหมายเลขเก้า

หมายเลขเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีโชคมีลาบเข้ามาเรื่อย
ใช่ค่ะก็คือแบบว่าโชคลาภมั่นคง

แบบนี้ถ้าเกิดมีธนบัตรที่เลขท้ายสองตัว

หรือว่ามีแปดเยอะเก้าเยอะอะไรพวกนี้ดีมาก
ได้หมดเลยก็คือให้เก็บเป็นเหมือนเป็นเงินขวัญถุงถูกไหมคะหมอไก่

ถ้าเจอเลขนี้แล้วหรือใครมีอยู่ให้เก็บเอาไว้

ใช้ไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวไปหาแบงค์ใหม่
ถึงเวลาค่อยหาแบงค์ใหม่มาใส่ก็ได้นะคะ
เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่อยากจะบอกไปนะคะ
เคล็ดลับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วย

เราต้องถามก่อนว่าจะทำบุญเสริมดวงในด้านไหน

ถึงว่าจะเป็นเงินที่มาจากการทำงานไหม
หรือว่าเงินที่มาจากการเสี่ยงดวง
อย่างแรกก่อนเลยนะคะก็คือการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภจากการทำงานก่อน

ใช่ค่ะก็จะมีหลายวิธีด้วยกันนะคะ
อย่างแรกเลยก็คือการทำบุญเกี่ยวกับน้ำ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าน้ำเนี่ย
หมายถึงโชคลาภในทางโหราศาสตร์

น้ำเปล่าไปถวายพระก็ได้นะคะ
หรือว่าเป็นการไปทำบุญวัดริมน้ำก็ได้เช่นกัน
วัดริมน้ำวัดที่อยู่ริมน้ำใช่ค่ะ

ก็ได้เหมือนกัน วัดระฆังก็ได้ ใช่ค่ะวัดพนัญเชิงอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ติดริมน้ำ วัดระฆัง เคยไปเคยไปติดริมน้ำเหมือนกัน อันนี้เป็น
เคล็ดลับการเสริมโชคเรื่องของการเงิน

ได้เหมือนกันแล้วเป็นวิธีการที่ง่ายมากทำกันได้ง่ายมากเลยนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะทำบุญเรื่องของแหม่โชคลาภอย่างนี้ค่ะหมอไก่ นะคะ

ก็คือหมายถึงว่าเราต้องทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าเราก็จะได้โชคลาภแบบไม่ได้ตั้งใจเช่นกัน

เราเห็นสุนัขจรจัดมันอาจจะบาดเจ็บอยู่

ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปเจอมัน

หรือว่าเราอาจจะช่วยเหลือคนชะลาที่กำลังจะข้ามถนน

แต่ต้องถามคนชะลาเขาก่อนนะเขาอยากข้ามหรือเปล่า

เห็นคนชะลาวิ่งไปจูงเลยอยากทำบุญ

ตาตาไม่ได้จะข้ามบ้านตาอยู่ฝั่งนู้น
เห็นยักยักอยู่ตรงข้างทาง

ตาบอกบ้านตาอยู่ฝั่งนู้นต้องพากลับมาอีก
เอาเป็นว่าการจะทำบุญนะมันอยู่ที่จังหวะเวลาแล้วกัน
คือถ้าเห็นว่าช่วยได้

เรียกได้ว่านอกจากเป็นการทำบุญแล้วมันเป็นน้ำใจเนาะ

จริงการเป็นผู้ให้มันสำคัญมากกว่าอยู่แล้วนะคะ
เป็นเคล็ดลับในการเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภทางการเงินใช่ไหม

ในเรื่องของการเสี่ยงดวงดีกว่า เสี่ยงดวง

ถ้าสมมติว่าเราจะเสี่ยงดวงให้ได้นะคะ
เราควรจะเสี่ยงดวงกับคนที่ดวงเขาอ่อนกว่าเรา
ดวงอ่อนกว่าเรา แล้วดูยังไงอะครับ

ก็คือเราควรจะเสี่ยงดวงกับคนที่เขาอายุน้อยกว่า
คนที่อายุน้อยกว่าเขาเรียกว่าเขามีเวลาที่การสั่งสมบารมีมาน้อยกว่าเรา

หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็เสี่ยงดวงกับผู้หญิงก็ได้

ไม่ใช่จะไปจีบเขาไม่ใช่ไปแอ้วเขา
ไม่ใช่นะคะคุณชนะไม่ใช่นะคะ
มีน่าล่ะเสี่ยงดวงแบบผม ไม่เคยได้เลยกลับบ้านเลย
เสี่ยงแบบคุณเนี่ยน่าจะได้อย่างอื่นกลับมา
ค่ะคุณต้องใจเย็นอย่าไปแอ้วเขา
แต่ว่าให้เสี่ยงถ้าเกิดเป็นผู้ชายให้เสี่ยงดวงกับผู้หญิง

ก็เสี่ยงดวงกับคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ
หรือว่าถ้าจะเสี่ยงดวงกับคนอายุมากกว่าเป็นคนชะลาก็ให้เป็นชะลาไปเลย
แก่เลยอะไรอย่างนี้หรือว่าเป็นคนพิการ

ค่ะก็คือทำบุญกับคนพิการคนชราหรือว่าเด็กอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ

สมมุติว่าใครที่เสี่ยงดวงเสี่ยงดวงกับคนเนี่ยเสี่ยงดวงบ่อยแล้วเนี่ยไม่เคยได้เลย
อันนี้เป็นจุดสังเกตแล้วว่าแสดงว่าดวงเราอ่อนกว่าเขา

พูดได้ง่ายนะคือจินตนาการว่าคุณซื้อลอตเตอรี่กับใครประจำอะไรแบบ

ไม่ได้ทันทีก็ลองเปลี่ยนดูแต่ผมไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปโทษเขานะ
คุณเป็นผู้ซื้อแล้วคุณไปโทษคนขายว่าทำไมซื้อแล้วไม่ได้มันก็ไม่ใช่นะ
ถูกต้องอาจจะต้องลองเวียนเจอที่อื่นหรือว่าคนที่เรารู้สึกว่าสงสารเขา
หรือว่าเอาจริงนะผู้พิการที่เขามาขายลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็คือทำเป็นงานอย่างหนึ่งเป็นอาชีพ
ที่เราก็สนับสนุนอุดหนุนเขาได้เหมือนกัน
ใช่ก็ให้มองไปในเรื่องแบบนี้ดีกว่า

คุณเนี่ยไปสร้างความร้าวฉานให้กับร้านขายประจำเขาหรือเปล่า
ต้องดูด้วยนะคะแล้วมีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะเรื่องของการเสี่ยงโชค
ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าเราไปเสี่ยงโชคกับคนที่ดวงแข็ง
คนที่ดวงแข็งคือใครคนที่ดวงแข็งก็คือคนที่เกิดพวกปีขาน

ขาเนี่ยคนแบบดวงแข็งมากที่สุดเลยลองลงมาก็คือคนที่เกิดในปีมาเมีย

สมมุติว่าแบบญาติเราเขาเป็นคนขายลอตเตอรี่อย่างนี้
เรารู้ว่าเขาเกิดปีขานเนี่ยโอ้เราอย่าไปซื้อกับเขาเลย มีแต่จะโดนกิน
ขึ้นชื่อว่าเมียยังไงก็แข็งอยู่แล้ว ไม่เคยชนะเลย เพราะฉะนั้นเวลาจะไปซื้อลอตเตอรี่พี่เกิดปีอะไร ขานหรือเปล่าหรือมะเมีย อ๋อต้องบอกปีด้วยนะ นอกจากถามอายุแล้วจะต้องถาม

เป็นเรื่องของความเชื่อด้วย ถูกต้องก็ต้องใช้วิจารณญาณ
ใครที่อยากจะลองทำดูไม่ได้เสียหายอะไรก็ลองทำกันได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเงินที่จะเข้ากระเป๋าเนี่ยแล้วกลัวว่ามันจะออกไป
ผมว่าอย่างหนึ่งที่จำเป็นต้องมีคือต้องมีสติ

ถูกต้องอันนี้สำคัญมากเลยวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากเลยนะ

ที่ทำให้เงินตุงเงินเต็มกระเป๋ากันไปนะคะ